ดูด้านหลังหน่อยค่ะด้านหลังโจมือบอลปลาหินใส่รถโดนสาวเลือดอาบ
แล้วเห็นอยู่บนตรงหัวดอมไหมนั่นน่ะ ก้อนเท่ากำ โอ้โหเป็นรูใหญ่
เดี๋ยว ถ้าทะลุตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันเข้าหน้าพอดีนะเว้ย
พี่เบิร์ตเดี๋ยวก่อนจะไปดูข่าวให้ดูพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ก่อน
เนี่ยพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้รูปนี้เลยผู้หญิงคนนี้เห็นไหม
เลือดอาบ ใช่แล้วเนี่ย โอ้โหนี่เข้าหน้าจริงเว้ยเฮ้ย
วัยรุ่นปลาหินทะลุกระจกดูกันหน่อยค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวจะมีช็อตตอนที่แบบเธอแบบบ้วนเลือดออกมาเป็น
เลือดเลยอะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะดูสิสภาพอันนี้ที่เห็นในจอทีวี
คือย้อมสีแล้วนะคุณผู้ชม แต่ดูเลือดชุ่มเลยเพราะว่าอะไรคิ้วแตก ฮะ
จมูกแตก เจ้าหน้าที่ต้องเร่งปฐมพยาบาลค่ะเธอไปกับน้องสาว
กลับจากยุธยากำลังจะไปอ่างทองแล้วเส้นตรงเนี้ยดูเส้นทางสิ
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมมันเป็นทางที่แบบข้างทางอะ
เป็นแบบทุ่ง นา แล้วเป็นทางตรงบ้านคนอยู่ไหนอะ เป็นทุ่ง นานาเออนะ
ไหนบ้านคนอะมันไม่มีไงเป็น ทางเปลี่ยวไงอืม ครับ
แล้วก็เลยมีน่าจะเป็นแก๊งวัยรุ่นนี่แหละค่ะที่มาก่อเหตุ มันแอบอยู่ตรงไหนวะนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนเลยไม่ต้องแอบพี่เบิร์ต จุดตรงนี้ค่ะ อ๋อเหรอ
พื้นที่ตำบลโคกพุทธาที่อำเภอโพทองที่จังหวัดอ่างทอง
แล้วช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยนะคนเจ็บคือคุณนันทิยาบัวอาจ
อายุสามสิบห้าปีเธอคิ้วแตกจมูกแตกโอ้โหยิ่งดูรอยที่กระจก
มันทะลุเข้าตรงหน้าคนขับพอดีอะค่ะคว่างใส่แบบเนี้ยนะ ทีนี้พอเธอขับรถมา
แล้วเจอคว่างใส่หน้าเธอเจ็บแล้วล่ะตอนนั้นแต่ค่อยประคองรถเข้าข้างทางค่ะ
แล้วกู้ภัยก็ประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลโพทองเล่าให้ฟังแบบนี้
ไปกับน้องไปกับน้องสาวเดินทางมาจาก อายุทยา
มุ่ง หน้าจะกลับบ้านในพื้นที่บ้านหัวสแกที่อำเภอแสวงหาครับ
ทีนี้ตอนที่ขับรถมาปรากฏว่าเห็นแล้วแหละมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่มา
แล้วผู้ชายเป็นคนขี่ตอนที่แบบอยู่ใกล้ๆอะผู้ชายคนนั้นอะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์คือเห็นรูปร่างเขาว่าผอมๆสูงๆ มอเตอร์ไซค์สีแดงจำได้เลยอืม
แล้วไม่ได้ขี่ตามนะลักษณะแบบขี่สวนพอสวนมาใกล้เท่านั้นแหละ
มีอะไรบางอย่างตึ๊บมาที่กระจกด้านหน้าแล้วมันเข้าหน้าเธอเต็มอะค่ะ
ตอนนั้น น่ะนะ เจ็บแล้วแบบยังไงต่ออะ โอ้โ ห
จมูกหักไหมเนี่ย ใช่สิ มันแตกทั้งจมูกทั้งคิ้วแบบนี้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าปล่อยพวงมาลัยเลยเนี่ย เกิดอุบัติเหตุแน่นอน
นี่ต้องประคองรถเข้าข้างทางนะตำรวจไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ออกมาเป็นริ่มเลยว่ะ โอ้โห ใช่ คือพอแบบแตกแล้วแบบเหมือนกับแบบ
เลือดก็คง เลือดมันไหลเข้าคอเหมือนเลือดเหมือนเลือดกำเดาอะเออมาเป็นริ่ม
โอ้โห แล้วเลือดชุ่มนี่คือก้อนหินค่ะ พอเข้าคอแล้วอะ
ก้อนเบลอ เลือดยังแบบอาบอยู่ที่ก้อนหินน่ะ โอ้โห
คิดดูสิคุณผู้ชมทีนี้กระจกฝั่งคนขับอย่างที่เห็นค่ะแตกเป็นรูเลย
ตอนนี้เอารถมาไว้ที่โรงพักโรงพักแล้วนะแล้วถามว่าตำรวจจะตามจับยังไงอะ
ตำรวจบอกว่าไอ้เส้นนั้นมันเป็นทางตรงแล้วมันไม่มีบ้านคนมันไม่มีกล้องวงจรปิด
แล้วจะตามเจอเหรอตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปไล่กล้องวงจรปิดตามแยกฮะ
ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยหนีไปทางไหนยังไงแล้วก็จะ ได้ตามจับกุมตัวมาดำเนินคดี อืม
คาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่แล้วก็คงเป็นวัยรุ่นคึกขนองนั่นแหละค่ะ